มาจ้ะมาดูเรื่องนี้กันค่ะเขาบอ กว่าเรื่องหัวร้อนบนท้องถนนอืม
แม้ว่าคุณจะเป็นคนอาชีพเดียวกันก็ ไม่เว้น อ่า อาชีพอะไร
ไม่รู้ยังไงอีท่าไหนคงชนท้ายกันล่ะก็ลงไปค่ะ
เอาเรื่องจะทำร้ายตบโทรศัพท์ปึ้งเลยอะเดี๋ยวลองดูหน่อยคลิป

โอ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
จังหวะมันคือเอาจริงนะคลิปมันมันสั้น
อันนี้ปุ๊บเข้าไปเอาเออ

หญิงสาวคนนี้นะคะเขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้
บอกเหตุการณ์เกิดขึ้นวันอาทิตย์นะ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนตอนห้าโมงเย็น
ตอนนั้นมันอยู่ตรงบริเวณไอ้แยกสัญญาณไฟจราจรไฟเขียวไฟแดง
เส้นถนนพุทธมนตรสายสองย่านบางแคร์
เธอเล่าว่าเธอซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของแฟนเธอมา
แต่บอกก่อนว่าคือแฟนเธอเป็นสาวหล่อ
ก็คือพอมาด้วยกันเสร็จแล้วคงกำลังจะกลับบ้าน
มาถึงจุดเกิดเหตุเธอบอกว่ามีผู้ชายคนนี้แหละในคลิป
ที่เป็นคู่กรณีที่เดินเข้ามาจะทำร้าย
เป็นรายเดอร์เหมือนกันแฟนเธอเองก็เป็นรายเดอร์
เหมือนขี่มอเตอร์ไซค์มาชนท้ายรถของแฟนเธอ
แต่กลายเป็นไม่ขอโทษไม่พอ
ยังเดินมาต่อว่าว่าแฟนเธอทำไมเบรกรถกระทันหัน

บอกเฮ้ยทำไมถึงเข้ามาทำร้ายเธอกับแฟนเธอทั้งจริง
อะทั้งสองคนเขาเป็นผู้หญิงไงเธอก็บอกแบบนี้
สุดท้ายปัดโทรศัพท์มือถือของเธอหล่นพื้นด้วย
แล้วเธอก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะคะ

จะเอาผิดกับรายเดอร์คู่กรณีรายนี้

อาชีพเดียวกันแท้ๆเลยนะ อืมเออนะ